รุ้งกินน้ำนี่ที่เขาแผงม้าค่ะ

ว่าเนี่ยจะได้เห็นกระทิงป่ากัน
จะเห็นความสวยงามของรุ้งกินน้ำแบบนี้

นู่น นี่ของจริงอยู่นี่ดอมเห็นป่ะ
มองไกล แต่มันก็นิ่งอยู่เหมือนกัน ตายปะเนี่ย
ไม่ไม่แหมเขาเคลื่อนไหวอยู่ไกล
จะบอกว่านอกจากเนี่ยเห็นไหม
นอกจากสายรุ้งแล้วยังเห็นเป็นกระทิงแบบนี้
จุดตรงนี้เนี่ยอยู่ที่เขาแผงม้าบ้านคลองทรายที่วังน้ำเขียวของโคราชนะคะ
จุดชมกระทิงป่าเขาแผงม้าเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของการท่องเที่ยวของโคราชเลย
นักท่องเที่ยวเขาจะแวะมาที่จุดนี้มาส่องดูกระทิงมากางเต็นท์พักค้างคืน
แล้วพอมานะมาเห็นรุ้งกินน้ำหลังฝนตกแบบนี้
คนก็ตื่นตาตื่นใจค่ะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
ที่แบบสรรสร้างมาแบบลงตัวมากพี่เบิร์ตดูมุมนี้ดิ
โอ้โหนี่ สวยนะ สวย มากเลยอากาศ คงดีมากด้วย เห็นไหมสวยจริง นี่
อากาศดีหลังฝนตกเนี่ยนะคะมีกลิ่นฝนอากาศเย็นสบาย
แล้วคนก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้เป็นที่ระลึกเยอะเลยค่ะ

เผื่อใครจะไปเที่ยวเนี่ยนะคะก็จะมีฝนตกทุกวันเลย
ที่ผืนป่าทับลานอันนี้ก็เป็นความสวยงามของธรรมชาติ

ก็ไปกันได้นะคะ นี่คุณผู้ชมภาพนี้ก่อนนะ
ภาพนี้ก่อนภาพกระทิงเนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนนะ
การจะไปทำข่าวถ่ายให้เห็นกระทิงสักตัวนะฮะ
กระทิงสักตัวนะครับในเขาแผงม้าบริเวณแบบนี้ ครับ
กล้องเป็นวัน นะฮะ แล้วพอถ่ายได้ตัวหนึ่งนะซูมซูมเข้าไปสมัยนั้นเลนส์มันก็ยังไม่ค่อยดี ซูมเข้าไปนะนี่นี่เขาซูมไม่เห็นด้วย ได้เห็นสักตัวนะเหมือนถูกรางวัลที่สอง กลับมาคุยโม้บอกบอกแล้วโอ้ยผมถ่ายกระทิงได้ใช่ อ๋อ อืมเนี่ย เออ
ดูนี้ดูความอุดมสมบูรณ์ของป่า

แต่ว่าถ้าอยู่แถวบ้านนี่เจอแต่ช้างป่า
เออช้างป่าลงมาจากเขาใหญ่นะ เออนี่ต้องไปบ้างเขาแผงม้าใช่ไหม ค่ะ ใช่